ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้

ว่างั้นเถอะนะครับทำให้ฟุตบอลไทยมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้

การประชุมนั้นก็มีการพูดถึงกันนะครับ

หรือว่าดรองอาจนะครับประธานบริษัทไทยพรีเมอร์ลีก
แล้วก็คุณนารินพงศ์ธีนาพักประธานฝ่ายกฎหมาย
ก็ประชุมกันวาระสำคัญก็คือสุดท้ายกลับมาเหลือสิบแปดทีมเหมือนเดิมคุณชนะ

นั่นคือประเด็นที่หลายคนสงสัยและอยากรู้จริงว่าสรุปแล้วสามทีมนี้จะเอายังไงกันแน่

เนื่องจากว่าคำร้องของทางบีซีเทโรนะครับไปร้องต่อสารปกครองนั้น
ไม่รับการคุ้มครองชั่วคราวก่อนที่จะมีการตัดสิน
ดังนั้นก็ทีมไม่ได้ยื่นเรื่องต่อที่สารกีฬาโลกด้วย
ทำให้สามารถที่จะดำเนินการต่อได้
ก็เลยไม่มีเหตุจำเป็นนะครับที่ต้องเพิ่มทีมในตอนนี้
แต่ถ้าเกิดเทโรฟ้องร้องศาลแล้วชนะขึ้นมานะครับในการตัดสินคดี
อันนี้แฟร์ทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าแบบเดิมเนี่ยไม่ค่อยเวิร์ค

ถ้าเกิดว่าตัดสินแบบนี้แต่แรกเนี่ยป่านนี้นะครับฟุตบอลไทยก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น
แต่ปัญหาไม่ได้จบแค่เท่านั้นสิครับคุณวรปัตร
ยังมีอีกบางทีมที่ยังดูเหมือนไม่พร้อมที่จะเล่นในศึกไทยพิมเมอร์ลีก
เพราะว่าทางด้านทนายสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยยังเผยต่อนะครับ
ที่ยังมีปัญหาในเรื่องของคลับลายเซ็นซิ่ง
กรณีของสภาพคล่องทางการเงินและการค้างค่าจ้างนักเตะ
ซึ่งเขาจะ มาประชุมกันอีกครั้งในวันที่สามกุมภาพันธ์นี้นะครับ
โดยหากไม่สามารถแก้ปัญหาได้จะตัดสิทธิ์ทีมนั้นในการเข้าแข่งขัน
และหาทีมใหม่เข้ามาแข่งขันแทนครับ
พอรู้ทีมไทยลีกนะครับมีสิบแปดทีมเท่าเดิมก็เหลืออีกหนึ่งเคส
ก็คือทีมที่ต้องขึ้นชั้นยังไม่รู้นะครับ

ก็คือเกมตกค้างระหว่างสุโขทัยกับนครปฐมมีผลนะครับ
เพราะว่าสุดท้ายมติลงมาแล้วว่าทั้งสองทีมต้องแข่งใหม่เต็มเวลา เก้าสิบ นาที
ปรับเซตศูนย์เหลือเสมอศูนย์ศูนย์เหมือนเดิม
รังเย่าสนามกลางวันที่สิบกุมภาพันธ์ไม่มีคนดูครับ
แต่ถ้าเกิดเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ทีมที่เป็นตาอยู่นั่นก็คือ

และยิ่งปรับมาเหลือศูนย์ศูนย์แข่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง